มาดูบรรยากาศทางด้านการเมืองกันบ้างนะครับ
รัฐบาลมีการจัดสัมมนาขับเคลื่อ
แล้วก็การปฏิรูปประเทศไทยแบบบรุณาการ

ดำเนินการตามรถแมพที่วางเอาไว้นะครับ
ก่อนที่จะส่งมอบงานต่อให้กับรัฐบาลชุดต่อไป
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับรายงานมาจากโรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการ

รองนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าที่ผ่านมา
รัฐบาลได้เร่งดำเนินการแก้ปัญหาเร่งด่วนในสี่ด้านหลักค่ะ
ตลอดจนวางนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
เพื่อความมั่นคงของประเทศในระยะยาวนะคะ
นอกจากนี้ยังย้ำค่ะว่ารัฐบาลจะอยู่บริหารประเทศไปจนถึงปี สองพัน
ตามรถแมพที่ได้วางไว้จึงขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันค่ะ
พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
นำเสนอสถานการณ์และการดำเนินงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาโดยสรุปว่า
รัฐบาลได้เร่งแก้ปัญหาภายใต้แนวทาง
ทำก่อนทำจริงทำทันทีมีผลสำฤทธิ์และยั่งยืนโดยเฉพาะปัญหาเร่งด่วนสี่ด้านหลัก
คือการฟื้นฟูและรักษาการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
การแก้ปัญหาที่สั่งสมข้างค้างมานาน เช่นปัญหามาตรฐานการบินพลเรือน และปัญหาประมงผิดกฎหมาย
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เช่นการแก้ปัญหาสินค้าราคาแพงและภัยแล้ง ตลอดจนวางรากฐานประเทศระยะยาวด้วยยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
พร้อมกันนี้นะคะยังย้ำถึงการวางโรดแมพบริหารประเทศที่แบ่งออกเป็นสามระยะ
โดยระยะที่หนึ่งตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนกันยายนปี สองพัน
เป็นการสร้างความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
ขณะที่ปัจจุบันอยู่ในระยะที่สอง
คือการบริหารราชการแผ่นดินและการเตรียมปฏิรูปประเทศ
ค่ะ สำหรับระยะที่สองนะครับซึ่งมีความสำคัญมากนั้นท่านได้ แบ่งย่อยออกไปนะครับดังนี้นะครับระยะสองนั้นเป็นการบริหารราชการแผ่นดินและการปฏิรูปประเทศของรัฐบาลให้แบ่งช่วงระยะเวลาและให้ส่วนราชการดำเนินการดังนี้
ระยะที่หนึ่งของระยะที่สองนั้น
กำหนดในห่วงหนึ่งตุลาคมปีห้าแปดถึงสามสิบมีนาคมปีห้าเก้า
เป็น กำหนดกรอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลและขับเคลื่อนการปฏิรูป ประเด็น

ระยะที่สองประเด็นที่เป้าหมายคือจะทำแผนปฏิบัติการ
เพื่อใช้เป็นแนวทางดำเนินงานของหน่วยงานที่เป็นรายละเอียดนะครับ

ปีหน้า กรอบการดำเนินการเกี่ยวกับการสร้าง
ความสมานฉันท์ให้คนในชาติ
ประเด็นที่มอบหมายก็คือจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อใช้เป็นแนวทางการดำเนินการของหน่วยงาน
พลอากาศเอกประจินระบุด้วยนะคะว่า
นับตั้งแต่นี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นช่วงเวลาสำคัญ
จึงขอให้ทุกภาคส่วนทำงานแบบบูรณาการทุกระดับ
โดยใช้หลักธรรมภิบาลและกลไกประชารัฐ
เพื่อให้การปฏิรูปและขับเคลื่อนประเทศเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
จากนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สรุปการขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศด้วยรากฐานความมั่นคงว่า

และทำให้งานด้านอื่นเดินไปข้างหน้า
เกิดความเชื่อมั่นทั้งในและต่างประเทศ
นอกจากนี้ยังสร้างกลไกด้านกระบวนการยุติธรรม
ให้มีความเสมอภาคเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นด้วยค่ะ

ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จะเดินทางมาเป็นประธานในการมอบนโยบายบูรณาการประเทศ
เพื่อนำประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากโรงแรมเซ็นทราแกรนด์แจ้งวัฒนะค่ะ

เพื่อให้รถแมพนั้นเดินไปตามที่วางเอาไว้
แล้วก็ทำให้ประเทศนั้นมีความมั่นคง
แล้วก็ปรองดองได้ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องมาดูการแถลงผลงานรอบสองปีอีกครั้ง